หนองคายค่ะรอยพญานาคขนาดใหญ่เขาบอกงี้นะ
อยู่บนหลังคารถเก๋งชาวบ้านเชื่อว่าแบบนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาบจ้า
ดูซิว่าใช่รอยพญานาคไหมหรือว่าเหมือนรอยอะไรยังไง
รอยมันก็มีนะแต่มันดูจาง
เล็กไหมแล้วมันเล็ก ตรงนี้เริ่มยาวแล้วฮะ
ยาวแต่เล็กใช่ไหมไม่ได้เป็นรอยใหญ่มากเนอะ
ประหลาดแล้วกันนะใช้คำว่ารอยประหลาดแบบนี้
คือมันเหมือนเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่บนหลังคารถเก๋ง
หมายเลขทะเบียนกง กงไหมอะ กงหนองคาย กงอะไร กง
กแปดหนึ่งเจ็ดแปดน้องคายอันนี้บอกข้อมูลของข่าวก่อนนะ
ชาวบ้านที่พบเห็นเขาเชื่อกันว่าเนี่ย
รอยพญานาคจะมาให้โชคให้ลาบ
คุณรัศมีนะคะเหมชัยอายุห้าสิบสองปีเจ้าของรถ
เป็นครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
อยู่ตำบลพระธาตุบังพวนอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
เขาบอกว่ารอยประหลาดนี้ค่ะความยาวสองเมตร
กว้างสักสิบห้าเซนติเมตรคือรอยไม่ได้กว้างมากนะ
ซึ่งเธอเห็นช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขณะที่ไปทำบุญที่วัดกับสามี
แล้วเธอก็เลยรู้ทันทีว่าอุ๊ย

ส่วนใหญ่ไอ้เห็นไหมคุณชิสาอุ้ย อุ้ยไหมอุ้ยไหม
รอยพันนี้มักจะมาหลังจากที่ไปทำบุญ
ว่ากลับมาจากทำบุญหรือจอดอยู่ที่วัดหรืออะไรต่างแบบนี้นะคะ
คือตัวเขามีความเชื่อในพญานาคอยู่แล้วนะ
คนทางอีสานเนาะหนองคายอะไรอย่างนี้นะคะ
เขาก็เลยเชื่อว่าแบบนี้น่าจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้น
จะเป็นโชคลาภหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องราวต่างที่มันเป็นเรื่องดี
แต่ใจจริงก็คือตั้งใจละ
จำละ เดี๋ยวไปหาซื้อทะเบียน ทะเบียนของคุณพี่เขาเขาบอก
ตัวเขาเนี่ยจะไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าเดี๋ยวจะ
มาลุ้นในงวดเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะดูซิว่ารอยพญานาคจะนำโชคลาภเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าให้ก็ว่าไปก็ยินดียินดี

ทางนี้แต่เป็นโชคลาภอย่างอื่น แต่ถ้าไม่ได้
ก็แนะนำนะ ใช่ครับ ล้างรถ เออให้มันสะอาดสะอ้านเนาะว่ากันไป